ไปดูเรื่องวัคซีนกันบ้างคุณผู้ชมค่ะนะคะ
เป็นการ เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการดำเนินการจัดหาวัคซีน
ซึ่งล่าสุดอธิบดีกรมควบคุมโรคขององค์การเพศรัชกรรม
นำเข้าซีโนแวคอีกสิบล้านเก้าแสนโดสนะคะ
ขณะที่ทางผู้มนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
วันนี้ได้มีการกล่าวขอโทษประชาชนด้วยนะคะ
ที่จัดหาวัคซีนไม่ทันต่อความต้องการนะคะ
นายแพทย์นครเปรมศรีผู้มนุยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ซึ่งวันนี้ได้ร่วมแถลงที่กระทรวงสาธารณสุข
ได้ชี้แจงถึงการจัดหาวัคซีนค่ะบอกว่า
สถาบันวัคซีนได้พยายามติดต่อประสานงานกับผู้ผลิตวัคซีน

พยายามหาช่องทางจัดซื้อล่วงหน้าแม้จะอยู่ระหว่างการวิจัย
ซึ่งแต่ละครั้งการเสนอจัดหาวัคซีน
จะต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะทำงาน
และคณะกรรมการจัดหาวัคซีนให้รอบครอบก่อนตัดสินใจ
และก่อนการลงนามจะต้องปรึกษากับหน่วยงานด้านกฎหมายของประเทศก่อน
จำเป็นต้องใช้เวลาดำเนินการ
ทำให้การจัดหาวัคซีนอาจจะไม่ทันตามจำนวนที่คิดว่าควรจะเป็นได้
ซึ่งผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนก็ได้กล่าวขอโทษประชาชนด้วยค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของ ข้อจำกัดที่มีแต่ก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยแม้ว่าจะได้พยายามเต็มที่แล้วก็ยังได้จัดหาวัคซีนได้ในจำนวนที่ ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์
ซึ่งสถานการณ์ก็เป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะครับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราไม่เคยประสบพบเจอกันมาก่อนนะครับรวมทั้งสถานการณ์ของการกลายพันธุ์ของไวรัสนี่
ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะคาดหมายได้ล่วงหน้านะครับ
เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการระบาดของโรครวดเร็วแล้วก็รุนแรง
กว่าที่เคยเป็นมาก่อนในช่วงปีที่แล้วนะครับ
ก็ทำให้การจัดหาวัคซีนไม่ทันต่อสถานการณ์
ก็ต้องกราบขออภัย ไว้ณที่นี้อย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มีรายงานนะคะว่าอธิบดีกรมควบคุมโรคเซ็นคำสั่ง
ถึงผู้มนวยการองค์การเพศรัชกรรมลงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม

และสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคให้ครอบคลุมประชาชน
ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบของประเทศ
จึงขอความอนุเคราะห์องค์การเพศรัชกรรม

ซึ่งคำสั่งนี้ก็เป็นไปตามมติคอรมอ
เมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ขณะที่ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ออกหนังสือด่วนที่สุด
ถึงผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข

ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงป่วยรุนแรงและเสียชีวิต
คือผู้ที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป
และบุคคลที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรค
อยู่ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม
โดยเข็มแรกห่างจากเข็มที่สอง สิบสอง สัปดาห์
ส่วนจังหวัดอื่นนอกจากสิบสามจังหวัดนี้
ห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคำเนี่ย
ชี้แจงเรื่องการจ่ายเบี้ยเดินทางวันละแปดบาท
โดยยอมรับว่าการสื่อสารมันคลาดเคลื่อน
แล้วก็บุคลากรทำงานเครียดสะสม
เตรียมจะปรับค่าเสี่ยงภัยเบี้ยเลี้ยงเพิ่ม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานครับ
นายแพทย์กิติศักดิ์อักษรวงศ
นะครับท่านภูมิในการโรงพยาบาลบุษราคำ
ชี้แจงประเด็นที่มีการโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
บอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลบุษราคำ
ได้รับค่าเดินทางในช่วงเคอร์ฟิลล
เท่ากับค่าโดยสารรถเมย์เที่ยวละแปดบาท

เพราะบุคลากรที่มาปฏิบัติงานในโรงพยาบาล
มีความเครียดและเหนื่อยล้ากับการทำงาน
สื่อสารออกไปให้บุคคลภายนอกเข้าใจผิด

ยืนยันว่าอัตราค่าเบี้ยเลี้ยงที่เบิกจ่ายให้กับบุคลากรที่มาปฏิบัติงาน
เบิกจ่ายตามอัตราจริงครับเป็นไปตามระเบียบ
อัตราเบี้ยเลี้ยงและค่าเสี่ยงภัย
ก็เป็นไปตามอัตราของโรงพยาบาลต้นสังกัด
เนื่องจากการตั้งโรงพยาบาลบุษราคำนะครับตั้งขึ้นในสภาวะฉุกเฉิน
งบประมาณที่เบิกจ่ายก็เป็นของแผ่นดินจนถึงวันนี้ยอมรับว่าการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงล่าช้า
ทั้งนี้เกิดจากนะฮะพอเกิดปัญหาเนี่ยผู้บริหารระดับสูงนะครับก็หารือกัน
แล้วก็จะพิจารณาเพิ่มอัตราค่าเสี่ยงภัยแล้วก็บี้เลี้ยงให้
โดยคาดว่าการพิจารณาจะแล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้ครับ
คุณหมอกิติศักดิ์ยังยืนยันว่าโรงพยาบาลบุษราคำนะครับจะไม่ปฏิเสธคนไข้
แต่ช่วงหลังเนี่ย คือ สภาพสถานการณ์ของโรงพยาบาลและสถาน บริการในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
นอนรอที่บ้านอีกเป็นจำนวนมากซึ่งโรงพยาบาลเนี่ยรับเข้ารักษาทุกคนตามขีดความสามารถ
ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่เมื่อวานนี้มีภาพคนนอนเสียชีวิตริมถนนหลายศพแล้วก็มีคนมาจัดการช้านะ
อย่างที่เราได้รับการชี้แจงไปแล้วเนี่ยทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคำตอบคำถามว่า
กรณีนี้ไม่อยู่ในอำนาจของกระทรวงสาธารณสุขเพราะพื้นที่และการดูแลเป็นของกรุงเทพมหานคร
แต่หากมีการร้องขอหรือแจ้งมาที่กระทรวงสาธารณสุขยินดีที่จะให้การสนับสนุน
ส่วนจะสถานการณ์ลุกลามจนถึงวิกฤตของกรุงเทพมหานครไหม
ท่านไม่ตอบคำถามนี้แต่ขอให้ทุกคนอดทนหน่อยทุกอย่างจะดีขึ้นครับ